คุณผู้ชมค่ะเรื่องราวหัวใจของคุณแม่อ้ำพัชราภา

เมื่อวานนี้มีงานอีเวนต์งานหนึ่งค่ะ
คุณแม่อ้ำเขาไปนักข่าวก็เลยไปถามเรื่องราวของคุณแม่อ้ำเนี่ย
กับหวานใจอย่างไฮโซฟลุ๊กวรวุฒิเนี่ย

เพราะว่ามันมีภาพหลุดที่เธอเนี่ยควงกันไปกินหมูกระทะมา

ใช้ชีวิต แบบ สบายๆ บ้างถูกนางกำลังอ้าปากอะไรประมาณนี้นะคะ เป็น ดิฉันดิฉันก็เคือง รอรอ
เออเอาล่ะอ้ำก็ตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ไปแล้วใช่ไหม
มาดูกันที่ฝ่ายชายอย่างไฮโซฟลุ๊กวรวุฒิกันบ้าง
วันนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะไฮโซฟลุ๊กเนี่ยเขาปรากฏตัวในงานอีเวนต์งานหนึ่ง
ช่วงสายที่ผ่านมานี่เองแหมคุณน่าเสียดายมาไวไปไวเหลือเกิน
ไม่ทันได้จ่อไมค์ถามเลยว่าตกลงเนี่ยเดี๋ยวนะไฮโซฟลุ๊กคะ
จีบซุปตาเบอร์หนึ่งของประเทศจริงหรือเปล่า
งานนี้เราก็เลยได้มาแต่ภาพค่ะแล้วก็ได้เห็นกันชัดซูมกันหน่อยว่า
นอกจากโปรไฟล์จะหรูเลิศขนาดนี้แล้ว รูปก็หล่อไม่เป็นรองพระเอกเลยนะคะคุณคะ
ดูค่ะเดี๋ยวไปดูซูมกันชัดอีกครั้งหนึ่ง
คือต้องบอกว่านักข่าวเราไปงานมากนะขนาดไหน
เป็นงานมากนะคือเจาะคนเดียว ค่ะ

แต่เป็นงานยิ่งกว่าก็คือไฮโซฟลุ๊กนี่แหละที่รีบชิ่ง
งานมากก็มาไวไปไวค่ะไม่รออะไรเลยเพราะรู้ว่าเดี๋ยวนักข่าวจะต้องสัมภาษณ์แน่นอน ถูกต้องมีการเตรียมกัน
ไปกินหมูกระทะจริงหรือเปล่าอย่างนี้คำถามนี้มีแน่ ก็คุณแม่ของเราก็บอกมาแล้วว่าเออจริงแต่ทำไมเลือกรูปไม่สวยเป็นดิฉันดิฉันก็เคืองทำไมเลือกรูปแบบนั้นไป เนาะน่าสงสารคุณแม่จ้ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคู่จริงหรือเปล่ายังเป็น
ที่รอลุ้น อ๋อคุยคุยกันอยู่สถานะตอนนี้แต่มากันที่ ก็คุยคุยกันอยู่